จากการบุกรวบแก๊งขายตรงยาเสพติด
ไปดูบุกรวบแก๊งพนันกันบ้างค่ะ

แต่ว่านิยมเล่นกันทางภาคใต้นะคะ
ผู้ถูกจับก็คือนายภัยทูลรอบครอบอายุสี่สิบห้าปีค่ะ
มีนายภัยทูลแล้วก็เพื่อนรวมอีกสี่คนเนี่ยนะคะ
ถูกเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการรักษาความสงบ

ป้องกันจังหวัดพังงาควบคุมตัวเอาไว้
คือเขาเปิดบ้านที่ตำบลโคกเจริญ
อำเภอทัพปุดเนี่ยเล่นไพ่แทงกัน

แล้วก็เงินสด หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยยี่สิบ บาท

นิยมเล่นทางภาคใต้ของประเทศไทย

แต่ปัจจุบันเหมือนกับเริ่มมีการกระจายออกไปมากขึ้น
คนก็หันมาเล่นการพนันประเภทนี้มากขึ้น
ซึ่งการพนันขึ้นชื่อว่าพนันก็ผิดกฎหมายอยู่แล้ว
นะคะถ้าเจ้าหน้าที่เขาเจอว่ามีการลักลอบเล่นการพนันแบบนี้

ครั้งนี้เจ้าหน้าที่ก็เลยแจ้งข้อกล่าวหา
ร่วมกันเล่นการพนันประเภทไพ่แคง
พนันเอาทรัพย์สินโดยไม่ได้รับอนุญาต
และแจ้งข้อหาเพิ่มแก่นายภัยทูลด้วย
ว่าเป็นผู้จัดให้มีการลักลอบเล่นการพนัน
จากนั้นก็นำตัวทั้งหมดส่งพนักงานสอบสวน
สพทัพปุดดำเนินคดีตามกฎหมาย